วัสดีครับ สวัสดีครับโอ้โหคิดถึงเหลือเกิน หายไปอาทิตย์หนึ่งยังกระเดือนกว่า เออเอ้าตรงนี้ก็มี ครับ ใช่ครับ

มวยเข่าพี่ชัย เออมุมแดงว่ากันว่านี่หายไปนานเกือบปีนะครับวันนี้กลับมาไม่รู้จะเป็นภูมิแพ้กรุงเทพหรือเปล่า ครับ

แต่ยืดเส้นยืดสายตลอดนะครับเอ้าเชิญติดตามบนเวทีครับ
ครับมวยคู่แรกนะครับเปิดหัวนำรายการของเราวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม เมษายน
คู่แรกนะครับแหลมคมสิงห์มาวินฝ่ายแดง ชื่ออภิสิทธิ์นวลทองแก้วอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช
ชกมาแล้ว เจ็ดสิบ ครั้ง ชนะ สี่สิบห้า แพ้ ยี่สิบห้า ครั้ง ฟอร์มข้างหลังชนะชนะคะแนนลูก้าสิทธิ์มนชัย นักชกชาวสวิตเซอร์แลนด์ที่เวทีมวยสุราษฎร์ธานีครับ
ส่วนฝ่ายน้ำเงินอำบัดลูกสวน ชื่อปรัชญาหวังเกษมอายุ สิบเก้า ปี เป็นชาวจังหวัดกรุงเทพมหานคร
ชกมาแล้ว หกสิบสาม ครั้ง ชนะ สี่สิบสอง แพ้ ยี่สิบ เสมอ หนึ่ง ครั้ง ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนปืนใหญ่เพชร สี่หมื่น ที่เวทีมวยราชดำเนินครับ
มุมแดงนี่มวยนครศรีธรรมราชนะครับมุมใต้ใจเต็มก็จริงแต่ว่าซ้อมอยู่ที่แถวทาวินทาวน์นะอ่าอยู่กับหลานชายของพี่ฮิปปี้สิงห์มณีคุณป๊อปทุ่งสงนะ
วันนี้พี่ปี้ก็มาที่เวทีไทยรัฐด้วย นั่งอยู่ โคตรมวย ใต้นะครับ อ่า แม่ ยอดมวยในอดีตนะครับ ครับ ทั้ง ฮิปปี้ ทั้งคมพยัคฆ์เลยครับ ยอดมวยใต้
ขณะที่น้ำเงินก็ซ้อมอยู่ที่กรุงเทพนะครับอยู่กับบังหมัดลูกสวนครับแถวย่านบางประกอบ
ค่ายมวยลูกสนในอดีตก็เคยสร้าง ยอดมวยอย่างพระจันฉายมาแล้ว ครับ
วยคู่นี้ยังไม่เคยเจอกันนะครับชกกันพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดปอนด์ครับ
ถ้าเรามาพูดเรามาพูดว่าแหลมคมเนี่ยสิงห์มาวินบางทีแฟนมวยอาจจะไม่รู้จัก

ชื่อเดิมก็คือพงเพชรเอ็มยูเดนครับหรือเพชรยงยุทธสิทธิ์เจพาเก่าครับ
ตัวเดียวอันเดียวกันนะเดี๋ยวดูครับ ชื่อนี้จะดีหรือเปล่านะครับ ตัวเดียวกัน
ครับผู้ทำหน้าที่บนเวทีนะครับอาจารย์ชุมพลอินตยศครับ
แดงก็มีตัวแทนจากค่ายสิงห์มาวินนะครับขึ้นมาถอดมงคลให้
ขณะที่มุมน้ำเงินนี่บังหมัดลูกสวนมาเองเลยครับวันนี้
การเตรียมตัวการฟิตซ้อมเป็นยังไงครับ
สำหรับนักมวยแล้วช่วงสงกรานต์คงไม่ได้เล่นน้ำนะเออคงซ้อมมวยอยู่ค่ายแหละ
วันนี้มวยใหญ่ๆทั้งนั้นเลยพี่ชัย ร้อยสามสิบเจ็ด ร้อยสี่สิบสี่ ร้อยสี่สิบ
สอง โอ้โห คู่เอกนี่ก็พลาดไม่ได้นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์มวยล้างตานะครับขวัญโดมกับตีโต้
คู่รองก็ไม่ธรรมดาไฟ ป่าตอนนี้เหนือนี่ไหม้ตลอดเลยครับไฟป่า อิน อ่า
ราชัยนี่อาสามาดับไฟได้หรือไม่ได้ต้องดู
ได้ไม่ได้โอ้น่าสนใจนะ อะส่วนคู่แรกของการถ่ายทอดสดครับ
มุมแดงแหลมคมน้ำเงินอัมบาติดตามยกที่หนึ่งครับ
ไปบนเวทีเลยครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแหลมคมสิงห์มาวินแดงหนึ่งร้อยสาม
พี่ป่าบอกว่ามาพร้อมกับมาเต็งหรือเปล่าเดี๋ยวดูเลยนะครับ
อับบาสลูกสวนนะครับหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์เท่ากันเลย
ถ้ามองจากจอนี่กางเกงสีแดงนี่สูงกว่าเลยนะพี่ปะ
แม่ได้บอกว่าลูกสวนนี่ไม่ใช่บ้านนอกนะเด็กเทพนะ

อัมบาสลูกสวนเดี๋ยวเห็น
จริงแล้วพื้นเพนี่อยู่สมุทรปราการ
ดูครับช่วงชกเสียเปรียบอัมบาสนะดูเป็นฝ่ายตั้งรับ
ขยับเปิดเกมเข้าหาเลยนะครับแหลมคมสิงห์มาวิน

เอ็มยูเดนเอ็มยูเดน
ก็ถือว่าฝ่ายแดงวันนั้นมาวันนี้นะมาทั้งฮิปปี้มาทั้งคมพยักษ์เลยนะ
ฮิปปี้นี่มาทีไรนี่คิดถึงหลังสวนทุกทีเลยพี่ปะ
นี่แม่ดูการขยับนี่ขยับด้วยความมั่นใจเลยนะ
อืม ขวาเหมือนกันด้วย
แหลมคม แข้งขวาสาดโต้ด้วยซ้ายติดแขนทักทายกันเบาๆนะครับ

นี่แหละครับ กับยอดมวยไทยรัฐ ทุกวันเสาร์นะครับบ่ายสองโมง
แหลมคมวันนี้ขยับเปิดเกมเลยนะครับมวยมันต้องแบบนี้นะไม่
ไม่ต้องให้แฟนมวยมารอหลังพิงเชือกเชือกบัดหลังอย่างนี้ไม่เอา
ประเภทมายกหนึ่งแฟนมวยยืนคุยกันนี่ไม่มีนะ

เกี่ยวลูกนี้นี่สวยงามครับ ดูมีความมั่นใจสูงนะ แหลมคม อืม

คือมวยคู่นี้ดูตามบรรดาเกจิอาจารย์ไม่ว่ากี่สำนักนะ
ก็บอกว่าทางด้านอัมบาสนี่น่าจะได้เปรียบ แต่มองถึงตรงนี้แล้วมันผมว่าไม่ใช่อย่างนั้นแล้วนะ
ตัวเล็กอะตัวเล็กกว่านะเห็นเลยนะครับ ตัวเล็กพอกับผู้ชี้ขาดบนเวที
ดูครับ ยกแรกเกมในช่วงท้าย แข้งขวาสาดแต่ว่าต้องดูกันยาวนานนะมวยคู่นี้ น้ำเงิน
กินน้ำเงินก็ไม่ง่ายนะพี่ปะต้องดูยาวเลย

ต้องถามเช็คต่างๆประวัติมาแต่ละคนมาจากไหนฟอร์มการชกครั้งหลังๆเป็นยังไง
นี่แหละครับคือความละเอียดการจัดมวยของยอดมวยไทยรัฐ
แม่แต่ดูวันนี้แหลมคมดูตั้งใจมากเลยนะ ขยับ
ขยับก่อนด้วยดีดแข้ง
ช่วงปลายยกที่หนึ่งครับอีกสามสิบวินาที
ยังไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะครับอาวุธที่ออกของทั้งคู่
ถ้าพูดถึงลูกสวนนี่ผมคิดถึงมูซาลูกสวนคนเดียวเลยนะ

นี่เขาเรียกว่าไปสองล้มนะยกแรก
นี่จะเป็นประเภทเล่นไพ่ตองนะอย่างนี้นะ
โอ้โหสวยเลยสองล้มมาแล้ว
มีไอ้โต้งด้วยป่ะ
ทักทายกันพอสมควรครับหมดยกที่หนึ่งไปก่อน
ผ่านมาแล้วยกแรกนี่ภาพช้ายกแรก
ฝ่ายแดงนี่แหลมคมนี่เกี่ยวขา
ดันอัมบัตนี่เสียหลักล้มเลยครับ
นี่เป็นท่าแม่ไม้ท่าหนึ่งนะครับ

ครับ ยกแรกผ่านไปนี่ยังไม่มีอะไรมากนะพี่ชัยนะ

รีบไปไหนล่ะมวยไทยชกห้ายกอะสิ
อะ ช่วงนี้ขอบคุณกาวซิเมนจระเข้เขียวด้วยนะครับ
มอบ สามพัน บาทแก่ผู้ที่ชนะน็อกแล้วก็ หนึ่งหมื่น บาท
แก่ผู้ที่ใช้จระเข้ฟาดหางตามต่อยกที่สองครับ
ไปเร็วมาเร็วจริงครับยกที่สองเปิดเกมมาแล้ว
ต้องขยับเดินเข้าหาเหมือนเดิมนะครับทางแหลมคมสิงหมาวิน

แต่จะกินน้ำเงินนี่วันนี้ค่อนข้างจะลำบากนะครับ

นี่ฝ่ายแดงนี่อยู่ในสายงานกลุ่มทีมงานของโคตรมวยเมืองใต้นะ

มาอยู่ที่เวทีนี่ด้วยนะเวลานี้แม่พูดถึงเจ้าคม
เขาจะเป็นโปรโมเตอร์แล้วโน่นไปจัดมวยที่ วัดห้วยใหญ่
นะอำเภอบ้านนาบ้านนาเดิมอะ

แต่จริงแล้วนี่มาจากพวกกลุ่มนครศรีธรรมราชนะ
โอ้โหแข้งขวาลูกนี้สวยเลยนะครับ
บาลลูกสวนวางเข้าไปเต็มเลย
ถ้าขยับผิดจังหวะมานี่แข้งขวาลักษณะแบบนี้อับบาสวางได้ดีกว่านะครับ
แม่ดูการเดินการขยับแบบแบบนี้ไม่ใช่ของง่ายสำหรับอัมบาสละครับ อืม

ขยับแล้วต้องออกด้วยนะแหลมคม
นี่แหละครับยอดมวยไทยรัฐ ต้องละเอียดนะครับคู่มวยแต่ละคู่
นี่ครับเจอแข้งโต้ด้วยแข้งขวา

ซ้ายมาก็ขวาคืนอะ อืม
พี่น้องแฟนมวย ตามต่างจังหวัดหน้าตู้ต่างๆติดตามกันเยอะนะ
มีอยู่ท่านหนึ่งก็บอกว่าผมเนี่ยชอบวันทรงชัยมากเลย
ต่อยเมื่อไหร่ต่อยที่ไหนผมต้องตามไปดูตลอด

ตมินบุรี ดูครับกรรมการเตือนกันนิดนึง
นี่ขนาดขยับแบบนี้แล้วกรรมการยังสับให้ชกเลยนะ
แสดงว่าต้องการความมันเป็นอย่างมาก

ถ้าชิงออกก่อนแล้วเข้านี่ได้เปรียบเลยนะครับ

คืนตลอดคืนตลอดไม่มีการให้กินเปล่าหมัดขวา
เจอแข้งขวาโต้คืนแล้วคืนด้วยขวาเช่นเดียวกันนะครับอัมบาส

ขยับแล้วต้องออกด้วยนะแดงแหลมคม
ขยับเดินไปอย่างเดียวไม่ออกอาวุธนะไม่มีคะแนนนะ

อย่าต้องบอกว่ายังเป็นเพียงต้นเกมนะนี่ยกที่สองปลายยก

เป็นฝ่ายตั้งรับเลยนะครับวันนี้อัมบาส
ก็มีถีบนำไปอีกสักนิดนึงนะครับแหลมคม
ผมว่ามาถึงตรงนี้แล้วแพ้ชนะต้องไปว่ากันที่ยกสี่ยกห้าแล้วครับ

ที่มุมน้ำเงินนี่บอกให้ออกก่อนนะ ออกได้หรือเปล่าต้องชิงจังหวะ
แข้งซ้ายหน้าของทางด้านแหลมคมเตะได้จะแจ้งมาก ครับ
บนเวทีนี่สั่งขยับชกอย่างเดียวเลยนะครับ

ดูที่อ้าวแข้งขวาสาด

บาสลูกสวนหมดยกซะก่อน

พี่ชัย ครับฝ่ายแดงนี่แหลมคมนี่ขยับเข้าหาครับโดน
หัวแข้งซ้ายหัวแข้งซ้าย
เดินเข้าไปโดนนี่ไม่คมสมชื่อเลยนะ ครับ
วยรุ่นใหญ่นี่เครื่องร้อนช้าอาวุธนี่รุนแรง
ตามต่อนะครับยกที่สามครับ

แหลมคมสิงหมาวินครับวันนี้ขนกองเชียร์มาเยอะเลย
ขวาแลกขวาเดี๋ยวดูครับคู่นี้

ไม่เต้นไม่รอไม่แทร่จ้องแล้วครับ
อัมบาสเปิดเกมยกที่สามปั้มในอย่างเดียว

โอ้โหตัวเล็กของตัวใหญ่อะพี่ปะดูดูจับบนด้วยตัว
เล็กใจถึงขนาดไหนเนี่ยดูอับบาส เอาละครับ พละกำลังความแข็งแกร่งแข็งแรงการยืนระยะ เปิดเกมเดินแล้วครับ เกงสีน้ำเงินลักษณะบูแล้ว
แข้งซ้ายตาด แข้งซ้ายคอยเตะแข้งซ้ายเตะมันจะเตะได้ตลอดหรือเปล่า

แล้วหวดขวาคืน
ตัวเล็กจับตัวใหญ่แล้วคล้องบนด้วยล็อกข้างบนครับแยกต้องแยกแล้วแบบ
เอาหลวงพ่อยันมาช่วยยันแล้วค้ำยันแล้วแทงยันแล้วตีครับ
ต้องเดินต้องเปิดเกมนะครับอัมบัสไม่นิ่งไม่รอรับแข้งขวา
ติดในอย่างเดียว นี่ในช่วงปลายกลางยกที่สาม
ความแข็งแรงนี่ถือว่ามีผลมากเลยนะคู่นี้ดูลักษณะแบบนี้
กดแล้วเนี่ยอยู่ที่ว่าแดงหมดหรือเปล่า
ล็อกนี่ต้องบังให้อยู่ด้วยนะครับแดงแหลมคมสิงห์มาวิน
ซ้อมไม่ได้นะครับมวยเนี่ย

ไม่ได้ในสายงานวันทรงชัยต้องมาแกร่งตลอดนะครับ
แข้งซ้ายแข้งขวาเตะ
ขยับเดินแล้วทีมงานสั่งเดินอย่างเดียวแล้วอัมบาสลูกสวน

เดินเข้าไปรับแข้งไม่ได้นะถ้าเดินต้องออกแข้งขวาด้วย
เดินรับแข้งก็เสียชัยสิครับ

ถ้าขยับแบบนี้ต้องออกแข้งขวาแล้วจับในให้ได้ครับ

นั่นคืออำบัดแข้งขวาเตะ
ทีมงานฮิปปี้เป็นไงฮิปปี้ สั่งเดินบ้าง
แหลมคมเดินแข้งซ้ายสาด
ขยับเดิน ตั้งรับรอแทง
คอยสวนด้วยศอกขวาตลอดนะ
แหลมคมออกซ้ายมานี่อับบาสเอาซ้ายขึ้นมาขวางด้วยนะครับ
ถือว่าเตรียมมาอย่างดีเลยแล้วก็ขวาคืน
อย่างนี้ต้องดูกันไปปลายแล้วยกสี่ยกห้านะ
มาถึงตรงนี้ยังบอกไม่ได้ว่าใครได้เปรียบเสียเปรียบ
ถ้าคู่นี้ชกสามยกนี่หาผู้ชนะลำบากเลยนะ

โดนฟรีคิกเข้าไปทีครับต้องเดินต่อนะครับแหลมคม
วันนี้จะมาล้างอายแทนทางมาเต็งนะ

ทีมงานสั่งเดินอยากขยับเดิน
แข้งขวาเตะวงในแทง

ครับ โอ้นี่ฝ่ายแดงนี่ดัน
ฝ่ายอัมบัตนี่เสียหลักล้มเลยครับ

ตีเข่าเข้าลำตัวไปครับ

แทงเข่าไปเต็มๆเลย ครับ

มุมแดงนี่รูปร่างสูงยาวกว่านะพี่ชัยนะ

แต่ว่าความหอมหวานอยู่ที่มุมน้ำเงินนะครับ
กำลังใจดีเลยครับทางด้านของแหลมคมครับ
วันนี้เสียบิ๊กอดีตผู้จัดการทีมฟุตบอลสงขลา
นั่งให้กำลังใจอยู่ด้วยเอาตามต่อยกสี่ครับ

เดินให้จังเดินให้ตลอดด้วยนะครับทางแหลมคม
สิงห์มาวินแดงวันนี้กองเชียร์มาเยอะ
แต่ลูกหักนี่กินน้ำเงินไม่ง่ายเหมือนกันนะครับ
น้ำเงินนี่ลักษณะในเหนียวเหมือนกันพี่ปะ
กองเชียร์ของฝ่ายแดงนี่มากันเยอะมากเลยนะ อืม

เอาพยายามเน้นที่ศอกขวา
มาต้องเดินต้องเปิดเกม
วงใน ค้ำยัน
แข้งซ้ายคอยสาดขยับเดิน
ทีมงานสั่งโอ้ถีบทำไมจังหวะ

หยุดไปนิดนึงเลยครับออฟบาสวางแข้งขวา
สั้นกว่าครับนี่เริ่มเก็บกินแล้ว

ต้อง ดูในตัวเล็กมันไปจับบนไงพี่ป่าดูว่า

อับบาสลูกสวนเนี่ย เป็นช่วงของวินาทีสำคัญด้วยนะ

มาถึงตรงนี้ใครได้เปรียบเอาไปครับชัยชนะ

โอ้โหเจอศอกวงใน

ช้าไม่ได้ครับ ถ้า ช้านี่ข้างนอกโดนแข้งไง ไม่ ได้ไม่ได้ รอไม่ได้ รอไม่ได้

วงในจับตีได้เปล่าตีได้หรือเปล่า

เลือกถีบเลือกยันเลือกวางแข้งสบายเลย
แม่อับบาสหยุดช้าไปนิดนึงนะครับยกนี้

เหลืออีกหนึ่งนาที
ดูผิดจังหวะไปนิดนึงครับอับบาส

เป็นโอกาสเป็นโอกาสแข้งซ้ายเตะ
แต่ว่าถือว่าเจอแข้งขวา

เอาเข้าไม่เข้าเข้าเจอแข้งขวา
โต้ไม่โต้โต้ไม่โต้วงใน

ยันแล้วตีไม่ได้เจอซ้ายเข้าไปอีกเม็ดหนึ่ง

ยกสี่นี่ฉายเลยนะครับทางแหลมคม

โอ้โหลูกนี้แหลมเฟี้ยวเลย
ไปกันใหญ่เลยครับโกโซบิ๊กเลยตอนนี้
แม่โดนแทงแหลมเฟี้ยวเลยครับลูกเมื่อสักครู่

หยุดเลยเหมือนสารภาพไปเลยนะ

แล้วยกสุดท้ายมาทรงนี้จะมาต่อยเอาอยู่หรือเปล่า
แล้วเวลาผ่านเร็วมากเลยนะแป๊บเดียวนะ

ทีมงานสั่งยกกำปั้นอย่างเดียวแล้วตอนนี้
กำปั้นนี่หมื่นนะ หมดยก ครับมวยคู่แรกแล้วผ่านมาแล้วสี่ยก ฝ่ายแดงครับแหลมคมนี่เข้าปั้มหักเหลี่ยมครับ อัมบัตเสียหลักลงมาอยู่ข้างล่าง ตอนแรกบอกน้ำ

หวานต่อยไปต่อยมาชักขมนะพี่ชัยนะครับ
โดนโอ้โหเสียบเข้าไปเต็มพุงเลย ดอกนี้ ดักแทงเต็มยุ้งข้าวเลยครับ หักล้มไปอีกครับ เนี่ยแหลมคมในขวดแข้งขวากลำตัว
ครับไปพบกับคุณชาญชัยและคุณอธิวัฒน์ครับ
ยกที่ห้ายกสุดท้ายแหม่ยกที่สี่นี่รับอย่างเดียวเลยนะครับ
สองนาทีเต็มเลยอับบาสลูกสวนฝ่ายน้ำเงิน
ยกนี้จะมีที่เด็ดไหม มีหมัดกับศอกหรือเปล่าอืมนี่คุณ

ยกสี่นะจากอัมบาสนะ
กลายเป็นอัมพาตไปเลย
รับเละเลยครับยกเดียว ตอนนี้สิ่งที่เหลือคือกำปั้นเท่านั้นแหละครับที่จะช่วยได้นะครับสำหรับ
ด้านอัมบาส เหลือหมัดกับศอกจะมาทอนเวลาได้หรือเปล่า
นั้นเอง หมัดพระเจ้าหมัดเฮงๆมีหรือเปล่านี่ละเน้นที่หมัดแล้วตามด้วยแข้ง มามันยังยังยังอันตรายนะ ยังมีหวาดเสียวนะ หมัด ที่ออ อืมแรงหัวน้ำ นี่ไม่ ได้ นะ
แล้วศึกยอดมวยไทยรัฐนี่พลาดนิดพลาดหน่อยนี่มันเจ๊งชัยกันมาเยอะแล้วไงลักษณะ แบบเนี้ย อืม เป็นไปได้หมด
ยังสงครามยังไม่เลิกอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับคุณผู้ชม
แต่วันนี้ออกอาวุธได้ดังใจคิดเลยนะฝ่ายแดงแหลมคม
วันนี้มียอดมวยทั้งฮิปปี้ทั้งเจ้าคมพยัคฆ์มาติวเข้มอยู่นะครับ

ยังมีเวลาอีกหนึ่งนาทีครึ่ง ว่าตัวเล็กจะตีตัวใหญ่

กับกิจกรรมไทยรัฐทีวีสัญจรครั้งที่หนึ่ง
พบกับพาเลทคอนเสิร์ตนะครับ
จากลูกทุ่งสาวเสียงดีปาวลีพรพิมล
และยังมีกิจกรรมพิเศษจากรายการร้องได้ให้ล้านนะครับ
แฟนจะได้พบกับเป๊กกี้ศรีธัญญา
พร้อมจะมามอบโชคให้กับคุณหนึ่งล้านนะครับ
พบกันที่ลานกิจกรรมด้านหน้าศูนย์การค้า

ในวันเสาร์หน้าครับสามสิบเมษายน
บาสนี่ก็ถือว่าพยายามเต็มที่แล้วครับ อืม
มาถึงตรงนี้แล้วการคุมเกม
การยินระยะต่างของทางด้านแหลมโคม
สวมหมวกปกป้องกันหมัดอย่างเดียวสายตาคอยดู
ออกแข้งออกข้างออกรอเวลาให้หมดยกเท่านั้นแหละครับ

มันไปเจอความใหญ่ของแดงเข้าไปไงพี่ปาก

ตีเร่งกองรัวเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะครับ
ดูลำบากใจหน่อยยกสองกับยกสามพอมายก

ต่อจากคู่แหลมคม
อัมบาแล้วก็จะเป็นคู่ของอินทราชัยกับไฟป่านะครับ

ส่วนคู่ของทายาทกับเทพบุตรนั้นก็ยกเลิกไปนะครับ
เนื่องจากว่าทางทายาทเอกบางไซนั้นก็เกิดอาการท้องเสียนะครับ
ก็ไม่ได้ชกก็เลยถอนไปหนึ่งคู่

สงครามน่าจะสงบแล้วนะครับ
อย่างนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นการเปิดหัวด้วยการพลิกอีกคู่หนึ่ง
ไทยรัฐยอดมวยไทยรัฐนะครับ
พยายามเร่งเร่งที่หมัดอย่างเดียวแล้ว

ยังไม่จบยังไม่หมดเวลาใกล้จบ
ต้องเร็วต้องไวต่อยหมัดเน้นหมัด
ในช่วงปลายยกทันหรือเปล่าทันหรือเปล่า

โอ้โห ได้แค่เสียวหรือเปล่า
ได้แค่เสียวหรือเปล่า
แตกเลย แตกเลยนะครับ

หาเรื่องจะเอาเงินจากจระเข้เขียวอะพี่ป่า

ก็ทางแหลมคมสิงห์มาวินครับก็เอาชนะคะแนนอับบาสลูกสวนไป
ตื่นเต้นเอาในช่วงสี่สิบห้าวินาทีสุดท้ายนี่เอง
ผู้ชนะครับมุมแดงนะครับแหลมคมสิงหมาวิน

คู่เปิดหัวศึกยอดมวยไทยรัฐในวันนี้นะครับ
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับ